อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะอยู่แถวบ่อวินชนบุรี
ตกอกตกใจเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
รถบรรทุกสิบล้อก็ขับมาอยู่ดี
แต่ผู้ชายคนนึงเนี่ยกระโจนเข้าใส่รถ
แล้วคุณผู้ชมดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยนะคะ
โอ้โหเห็นไหมคือ
คือรถกำลังขับมาก็มีความเร็วพอสมควร
ผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนไม่รู้

แล้วดูสิพอเขามากองกับพื้นถนนนี่โชคดีนะ
ที่ร่างเขาไม่ได้กลิ้งไปใต้ล้อรถ
ไม่งั้นจะถูกล้อรถเหยียบนะคะ
คือจังหวะวิ่งเขากะจะวิ่งตัดหน้ารถ
แต่ทีนี้คงตัดหน้ารถไม่ทันนะฮะ
ก็เลยไปชนด้านข้างของรถบรรทุกนี้

คือหลายคนก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้แล้ว

สรุปคือผู้ชายคนนี้เขาชะตายังไม่ถึงคาด
คุณผู้ชมเขาได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีเมื่อวานค่ะ
จุดตรงนี้คือหน้าร้านค้าอยู่ริมถนน
ช่วงโค้งหนองก้างปลาที่ตำบลบ่อวิน
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

บอกว่าผู้ชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

กู้ภัยก็มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้คือยังไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้เขามีเจตนาอะไร
ทำไมถึงกระโดดพุ่งใส่รถแบบนี้
จนเป็นเหตุให้เขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ ครับ